เมื่อวานนี้แฟนคลับของน้องอิงฟ้ามหาชน
แตกอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะมีงานที่ไหนแฟนเนี่ยไปให้กำลังใจกันแน่นห้างทุกครั้งเลยนะคะ
ไม่ทำให้แฟนผิดหวังค่ะน้องอิงฟ้าสวยออร่ามาเลยคุณผู้ชม
ส่วนน้องชาลอทคู่จิ้นเขาก็มาให้กำลังใจเพื่อน
แบบติดขอบเวทีเหมือนกันแล้วต้องบอกว่าก่อนที่น้องชาลอตขึ้นเวทีนี่นะ
ร่างกายน้องวันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีอาการลำไส้อักเสบค่ะ
แต่เนื่องจากว่าสปีริตเกินร้อยรับงานมาแล้วค่ะ
ท่ามกลางเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์อิงหลอดอิงหลอด
แน่นสนั่นห้างเลยงานปังงานชุมมาขนาดนี้นะคะ
งานไม่ขาดนะเอาจริงนี่ทุกวันนี้เราอ่านข่าวน้องอิงฟ้าบ่อยมาก
ทั้งงานโชว์ตัวเอ่ยงานคอนเสิร์ตเอ่ยงานพรีเซนเตอร์ต่าง
เนื้อหอมมากตอนนี้อิงฟ้านับรวมแล้วทำเงินมาเท่าไหร่รู้ไหม

โอ้โหสุดยอดไปเลยนะพลิกชีวิตจริง
บอกเลยว่าแต่กว่าที่เธอจะมีวันนี้

แล้วก็ไม่ยอมให้ชีวิตสู้กลับด้วยค่ะ
อย่างล่าสุดค่ะนี่ค่ะน้องอิงฟ้าสบายเลยใส่เสื้อยืด
เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เยี่ยมบ้านที่เคยเช่าอาศัยอยู่ตอนเด็ก
ตอนนั้นน้องบอกว่าเงินจะกินเนี่ยแทบจะไม่มี
บ้านมันก็ซุดโทรมไปตามการเวลาด้วย
โดยรวมแล้วยังอยู่ในสภาพคล้ายเดิมนี่
คุณดูบ้านเก่าที่น้องอยู่ดูให้เป็นแรงผลักดัน

ประตูคล้องโซ่ยังเหมือนเดิม
น้องบอกไอ้กระจกแปดทิศหน้าประตู
มีตั้งแต่หนูอยู่ทุกวันนี้มันยังอยู่เลย
เมื่อก่อนถามอิงฟ้าอิงฟ้าอยู่ได้ไง
เช่าราคาเช่าเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหลำบากมาก
น้องบอกว่า สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทก็แทบจะไม่มีจ่ายตอนนั้น

บอกว่าต่อให้อนาคตเธอจะมีบ้านหลังใหญ่หลังโตสักแค่ไหน
แต่จะไม่ลืมบ้านหลังนี้เลยค่ะ

เราไปฟังเสียงนางงามสู้ชีวิตคนนี้กันหน่อยจ้า

ตอนนั้นก็ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำอะไรอย่างนี้

ถึงทำให้เราแบบมีแรงผลักดัน
ให้เราแบบกระตือรือร้นในการที่อยากจะทำให้เขาสบายมากขึ้น

แต่เราเลือกได้ถ้าเราสู้เราไปต่อได้แน่นอน

ที่ไม่ได้มีแค่ในบ้านเราเท่านั้นคุณผู้ชม
ในบ้านเราเนี่ยโกยแล้วโกยอีกนะเงิน

ร่วมงานมิสแกรนด์ของที่นั่นโอ้โห แฟนเวียดเขาก็สนามบิน

โชว์ตัวที่ประเทศอื่นอีกค่ะ

แฟนเวียดนามให้การต้อนรับเธอดีมาก
และเธอเองก็มีโอกาสได้สวมชุดอาวใหญ่ด้วย

น่าจะหลายร้อยคนที่ที่อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาก็ตะโกนชื่อเราแบบอิงฟ้าอิงฟ้าชา เลาะชาเลาะอะไรเงี้ยก็ อ่า

โดยเฉพาะเหมือนแบบตอนที่เราทำกิจกรรม

แล้วก็มีแบบเขียนภาษาไทยใส่กระดาษ
ซึ่งเราเออมันเป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักมาก

ชุดหนักมากชุดประมาณแบบ
เฉพาะหัวประมาณสิบกว่าโลค่ะ

มาทางฝั่งนี้เลยลูก อ่า อืม

ประกวดร้องเพลงช่วยแม่ขายลูกชิ้น

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมขาเป็นเจ้าของเวที
แล้วก็หวังว่าจากนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องให้แบบ

ถูกต้องค่ะเป็นกำลังใจให้น้องกันต่อไป
ทุกคนดูไว้ก็ให้เป็นแรงบันดาลใจกับตัวเองนะคะ